สวัสดีครับใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมเดินทางท่องเที่ยวต่าง
เพราะว่าฝนจะกลับมาอีกแล้วนะครับหลังจากที่วันสองวันนี้ห่างหายไป
ในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางแดดร้อนเลยทีเดียวแต่ว่า
วันหยุดสุดสัปดาห์นี้หลายจุดหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเจอฝน
ส่วนภาคใต้คลื่นยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ
ปัจจัยหลักตอนนี้เนี่ยนะครับพบว่า
ขณะนี้เองเนี่ยนะครับฝนที่ก่อตัวแถวพม่าเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่จะถูกพัดขึ้นไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรา
เพราะว่ามีพายุลูกใหญ่แถวบริเวณประเทศญี่ปุ่นดูดขึ้นไปอยู่
แต่ว่าในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยนะครับพายุก็จะค่อยๆหมดบทบาทกับกลุ่มฝนที่จะมีการก่อตัวขึ้นในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทยนั่นก็หมายความว่าถ้าหากเราดูภาพภาพนี้เนี่ยนะครับนี่คือกลุ่มฝนนะครับจะสังเกตว่าส่วนใหญ่
ไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรา ถ้าหากคำนวณต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะพบว่าแนวสีชมพูนี้เนี่ยนะครับก็จะค่อยๆมีการขยับลงมาปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเริ่มมีเข้ามาปกคลุมนี่นะครับสังเกต
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบน

สีม่วงคือคลื่นสูงประมาณสามเมตรนะครับ
สังเกตว่าเข้ามาประชิดกับแนวชายฝั่ง
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันเลยนะครับ
ส่วนสีน้ำเงินน้ำเงินกับสีฟ้าครับคือคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ก็จะมีปรากฏเป็นวงกว้างนะครับ
ตั้งแต่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนจนถึงตอนล่างเช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นใครที่จะวางแผนโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนล่างทั้งหมด

เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เองอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นได้นะครับ
และนี่คือสิ่งที่นำมาเตือนกันหน่อยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ